และเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบางคนก็ตะโกนออกมากันเต็มที่เลยทางไลน์กับ เฟซบุ๊ก แฟนเพจตลอดข่าวแอบเข้าไปดูมาแล้ว
บางคนบอกเช้าแล้วเหรอต้องตื่นแล้วเหรอคุณผู้ชมค่ะ
ตื่นค่ะแล้วมาดูค่ะเพราะว่าตลอดข่าวของเราเนี่ยรวบรวมเรื่องราวสนุกสนานจากโลกโซเชียลมาไว้ให้คุณผู้ชมแล้ว
พร้อมนะติดตามกันเลยกับช่วงของตลอดข่าวขำ
ลอดข่าวขำวันนี้พาไปดูหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
เพราะหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยเขามีลีลาการกลับบ้านที่ไม่เหมือนเด็กคนไหน
เอ้าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
กลับบ้านธรรมดาโลกไม่จำจริงนะครับเนี่ย
ตอนแรกก็ลงมากับกลุ่มเพื่อนปกติแต่พอแยกกลับบ้านเท่านั้นแหละ
ปะโถ หนุ่มน้อยเนี่ยก็วาดลวดลาย
ลีลาจอมยุทธ์สุดเท่ก่อนจะกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คุณพ่อ
แล้วกลับบ้านไปแม่เล่นเอาเพื่อน
ถึงกับมองตามตาไม่กระพริบเลยนะครับเนี่ย
คุณผู้ชมเป็นกันไหมล่ะครับ
เมื่ออยู่ประตูของตู้มันฝืด
โดยเฉพาะตู้ล็อกเกอร์แบบนี้มันก็จะมีเสียงอีดอาร์ตอีดอาร์ต
เปิดทีไรเสียงดังทุกที
แต่หนุ่มทหารทั้งสามนายเขาก็มีวิธีแก้นะ
จะเป็นวิธีไหนไปดูกันครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีแก้ที่แจ่มแมวจริงล่ะครับ
เมียวแก้ที่ประตูตู้มันไม่ได้ก็เต้นมันซะ

มีทั้งคนมาช่วยงัดประตูลิฟต์
ทั้งโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ

คนที่อยู่ในลิฟต์จะเป็นยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
คุณน้องครับคุณน้องจะรู้ไหมล่ะครับว่าคนข้างนอกเนี่ยมันลุ้นแค่ไหน
กลัวคุณน้องจะขาดอากาศจนเป็นลมแต่คุณน้องข้างในเดินกินพิซซ่าสบายใจเฉิบ
ก็ยังว่าล่ะครับคนมันหิวอะความกลัวเอาไว้ทีหลังละกันนะฮะ
เป็นผ่อนคลายความเครียดอย่างหนึ่ง มันก็จริงเรื่องของการกินเนี่ย
กินมันทำให้เราหายเครียดนะพอกินเสร็จเครียดใหม่น้ำหนักขึ้น
เคล็ดวนไปแต่ว่าเขาคงไม่รู้จะทำอะไรอยู่ในลิฟต์อะกินไปแล้วกันรอคนมาช่วย